หลายคนเห็นภาพแล้วก็แห่แชร์
แล้วบอกเลยว่าชื่นชมมาก

เข้าป่ามืดแบบนี้ผมก็ไม่กล้าแล้วนะ
นี่ผูกศพติดตัวมาด้วย
แบบนี้นะคะคือคนคนนี้เอางี้บอกชื่อก่อนก็แล้วกันกู้ภัยคนนี้เขาเรียกกันว่าน้องฟลุกนะคะ
ชื่อว่านายจาตุรนดวงรัฐค่ะเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะเห็นอยู่เลยอะบอกไปแล้ว
เขามัดศพคนตายนี่แหละติดกับตัวจริงศพอยู่ด้านหลังแบบนั้น
ขี่ออกจากป่าแล้วถามว่าเอาฟลุ๊กแล้วฟลุ๊กอะ
ไปเอาศพคนตายมามัดติดตัวแบบนั้นออกมาทำไมน้องฟลุ๊กเล่าแบบนี้
เมื่อสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งเหตุค่ะ
จากสพแม่เจดีว่ามีคนเสียชีวิตซึ่งอยู่ในป่าลึก
อยู่ที่ตำบลแม่เจดีใหม่ก็เลยไปพร้อมเจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบด้วยกันทางเข้าบอกก่อนเลยมันเป็นป่าใช่ไหม
เขาก็ต้องใช้รถโฟลวิวเข้าไปเท่านั้นแล้วกู้ภัยอะ
เขาไปเขามีแต่รถพยาบาลค่ะ

มีรถพยาบาลมันเป็นรถตู้ก็เลยไปยืมรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
แล้วบอกว่าขอยืมขี่เข้าไปหน่อยปรากฏว่าต้องขี่เข้าไปเป็นระยะทาง
หกถึงเจ็ดกิโลแล้วไปถึงก็ไปเจอศพจริงจริงค่ะ
ครับ ไปเจอศพของชายคนหนึ่งรูปร่างผอมเล็กอะนะคะ
อายุประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี ก็เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือฝนเนี่ยมันก็จะตกลงมาแล้วแล้วเริ่มที่จะมืดแล้ว
แน่นอนว่าการที่จะลำเลียงศพมันยากลำบากแน่นอนค่ะกู้ภัยเลยใช้วิธีพากันตัดไม้ไผ่
แล้วยังไงต่อเอามามัดค่ะคือเอาไม้ไผ่เนี่ยมาแบกศพออกมา
แล้วตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าจะตัดไม้ไผ่แบกศพ
รับรองสองสามชั่วโมงไม่เสร็จ ทีนี้คุณฟลุ๊กเขาเลยบอกแบบนี้ค่ะว่า
เดี๋ยวมันจะยิ่งดึกเข้าไปใหญ่แล้วกลายเป็นฝนตกลงมาจะเอาศพออกไปไม่ได้
ตัดสินใจบอกเพื่อนกู้ภัยเลยไม่ต้องไปคิดและไอเดียตัดไม้ไผ่อะ
ห่อศพเอาไว้ให้เรียบร้อยมัดหลังผมเลยพี่ย่นระยะเวลาในการเดินทาง
เดี๋ยวผมขี่รถมอเตอร์ไซค์และเอาออกไปเอง ระหว่างนั้นนี่แหละก็เพื่อนนี่แหละค่ะ อืม
เป็นคนถ่ายภาพเอาไว้ตอนเอาศพออกมาเจ้าตัวยอมรับแบบนี้ว่า
ทุลักทุเลจริงเพราะมันเป็นป่า
แต่สุดท้ายเขาทำได้สำเร็จนะคะ
มีความรู้สึกกลัวไหมครับตอนนั้นครับ
ไม่ไม่กลัวเลยครับเพราะว่าต้องทำยังไงก็ได้
ให้ร่างออกไปหาญาติให้ได้ไวที่สุดนะครับ
โอ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่กลัว

บอกทำยังไงก็ได้ต้องเอาร่างนี้ศพนี้
ออกไปหาญาติหรือครอบครัวของเขาให้ได้
และภาพแบกศพนี้นะคะเพื่อนเอาไปโพสต์ลงโลกออนไลน์
คนก็เข้ามาชื่นชมมากมายล่ะค่ะ
ทีนี้คุณจตุรนก็บอกแบบนี้ไม่รู้หรอกนะ
ตอนแรกว่าเพื่อนเอาไปโพสต์ผ่านไปอีกวัน
มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ขอขอบคุณเขาเขาบอกหูตอนนี้มีกำลังใจมากเลย
แล้วก็ตั้งใจจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ